เอาไปต่อกันที่เรื่องดีๆต้อนรับวันวาเลนไทน์กันบ้างดีกว่านะคะของคุณอ๋อมสกาวใจ
หนึ่งในพิธีกรแม่บ้านประจันบานทางช่องไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
คุณเอ๋ยเมื่อวานโพสต์รูปในอินสตาแกรมนะคะ
เป็นคุณแม่ป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ

ต้องขอแสดงความยินดีกับอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ด้วยนะคะ
นักแสดงสาวพิธีกรร่วมรายการแม่บ้านประจันบานของเรานี่แหละ
ล่าสุดนั้นคุณแม่เป็นขึ้นคุณแม่ป้ายแดงแล้วค่ะ
หลังจากเจ้าตัวนะคะโพสต์รูปขนาดนั่งอยู่บนเก้าอี้
โดยสามีหนุ่มเออาทิตย์ค่ะสีพาเพลินนะก้มจูบที่ท้อง
พร้อมกับข้อความภาษาอังกฤษสื่อความหมายว่า
ครอบครัวไม่ใช่แค่สิ่งสำคัญแต่คือทุกสิ่งทุกอย่าง

โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ
ตามด้วยภาพพร้อมข้อความที่ระบุว่าเธอตั้งครรภ์ได้ สิบเจ็ด สัปดาห์

ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
ไม่ว่าจะเป็นคุณเอ็มบุษราคำคุณบอยพิษณุค่ะ
คุณแนนชะลิตาหนูเล็กก่อนบ่าย
แล้วก็คุณจอยลีลานีค่ะแล้วก็อีกมากมายเลย
เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่มือใหม่ด้วยค่ะ
คุณแม่ที่หุ่นสวยแล้วก็หุ่นแซ่บมากเลยนะคะ
หลายคนก็รอลุ้นนะว่าเอ๊ะแต่งงานมากับคุณเอมาตั้งนานแล้ว

ขอให้คุณแม่คุณลูกแข็งแรงแข็งแรงนะคะ